การแข่งกินแล้วก็นึกถึงการแข่งขันมากมาย

มีเยอะแยะจริงแล้วแต่ละอย่างสนุกสนานมากเลย
มีอะไรบ้างนั้นไปดูกัน
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาสัน

จะมีการแข่งขันอะไรบ้างนั้นไปชมกันครับ

มีการเปิดเทศกาลงานข้าวโพดหวานและของดีอำเภอท่าแพ
งานนี้เนี่ยบรรยากาศบอกเลยว่าสุดคึก
ก

ว่าแต่ฟันยังอยู่ครบกันดีทุกคนหรือเปล่านะ

การแข่งขันกินข้าวโพดหวาน

ที่ต้องส่งตัวแทนลงแข่งขัน
ซึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยมีกติกานั่นก็คือ

งานนี้เรียกเสียงหัวเราะ

สำหรับการแข่งขันกินข้าวโพด

เป็นผ้าถุงให้เป็นสินน้ำใจครับ

สตูนเปลี่ยนจากการแข่งขันกินข้าวโพด
มาแข่งกินจำปะดะกันบ้าง
จะมันขนาดไหนไปชมกันครับ

ว้าว
แม่
ยัดไม่มีพักไม่มีใครยอมใครกันเลยล่ะครับแต่ละคน

การแข่งขันกินจำปะดะที่
ชาวเทศบาลตำบลฉลุงจังหวัดสตูนนั้นรอคอย
โดยการแข่งขันแบ่งเป็นสองทีม

ต้องกินจำปะดะจำนวนครึ่งกิโลกรัมให้หมด
ใครกินหมดก่อนชนะพร้อมรับไปเลยเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท
ผลการแข่งขันปรากฏว่าแชมป์เก่าเอาชนะไปได้
มาถึงน้องเสื้อเหลืองทีเด็ดของกองเชียร์
ที่อยากมาเป็นผู้เข้าแข่งขันด้วย
ปรากฏว่าหลังแข่งเสร็จไปแล้ว
น้องเนี่ยยังอมจำปะดะเอาไว้
จนพิธีกรต้องบอกว่าให้ขายได้
จึงสร้างเสียงหัวเราะให้กับกองเชียร์ที่เอ็นดูน้องเขา
กองเชียร์เนี่ยบางคนก็หัวเราะกันจนน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวล่ะครับ ดูกี่ทีก็สงสารไอ้หนูนี่นะ ค่ะเขาสู้อะนะการแข่งขันไงมันก็ต้องเอาให้ถึงที่สุด